เพราะว่าวันนี้คุณน้ามาจากอเมริกาด้วย

เด็กวัยนี้ไม่โกหก

บอกให้ตังค์กินหนมสามสิบลูก อยู่เย็นเป็นโสดอย่างนี้ ไม่มีแฟนก็

ปิดประกาศทั่วราชอาณา

ระวังให้หนักแม่นักรักเนื้ออ่อน คุณหนิง